เลยละกันนะคะสำหรับเก่งทัชยะนั่นเองค่ะ
บอกเลยว่าเป็นนักร้องมากความสามารถแต่เรื่องมูเนี่ยก็สู้สุดใจเหมือนกันนะ
มูจนบอกว่าปังแล้วปังอีกใครไม่เชื่อแต่เก่งเชื่อค่ะ
นี่แหละค่ะเจอเก่งทัชยะวันก่อนคว้าตัวมาถามเรื่องงานสายมูหน่อยดีกว่า
คุณสังเกตอะไรดีนะบุคลิกเขาดูผอมลง
ส่วนเรื่องมูเนี่ยบอกว่าชีวิตช่วงนี้ปังมากเลยพี่ตอนนี้งานที่เข้ามานี่นะส่วนใหญ่ก็เป็นงานบุญ
ความเชื่อส่วนตัวก็คือเพราะว่าเดินทางไปไหว้ขอพรตามวัดต่างศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ก็เลยทำให้ทุกงานที่จ้างเข้ามาเนี่ยล้วนแล้วแต่มาร่วมกันต่อบุญทั้งนั้นเลย
ทำให้ตอนนี้ทำงานอย่างมีความสุขมากค่ะ
หลงไหลในการมูนะฮะได้ทำงานที่แบบว่าได้ทำบุญไปด้วยเขาบอกแบบนั้นนะฮะแล้วก็ได้เงินมาใช้แบ่งเงินไปทำบุญต่ออีก
เก่งบอกเลยตอนนี้ชีวิตปังสุดไปเลยจ้า
พิคเนตว่าลูกขอทำบุญไปด้วยและทำงานไปด้วยได้ไหม
คุณเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นมีแต่งานที่เป็นงานบุญ
ที่คุณเห็นเก่งออนหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไปทำเพลงก็ดีไปร้องเพลงในงานตามวัดใหญ่ๆก็ดี
ดีไหมคะแบบว่า ดีแล้วเราก็แบ่งรายได้ทำบุญด้วย
บางงานก็แอบเข้าออฟฟิศแล้ว
ควักของตัวเองทำบุญไปเลยอ่ามี

เราหาสิ่งที่เราเจอสิ่งความสุขเราเจอแล้ว

มีเงินเลี้ยงครอบครัว มีเงินในการทำบุญมันดีมากๆ

เชื่อเลยเชื่อแล้วว่าสุดพลังจริงคุณผู้ชมค่ะเงินทำงานมาก็ต้องได้เงินเนาะ
ได้เงินมาเสร็จเอาไปไหนเลี้ยงดูครอบครัวแล้วเอาไปไหนอีกเอาไปทำบุญ
ก็วนกันอยู่แบบนี้เขาบอกเขามีความสุขมากเลยนะ
อีกหนึ่งงานบุญที่กำลังจะมาก็งานนี้เลยกับซิงเกิ้ลกราบท้าเวชสุวรรณ
ก็ควงคู่กันไปกราบศักระพระอาจารย์สุริยันณวัดป่าวังน้ำเย็นด้วย

งานนี้คุณเก่งเขาก็มีเรื่องเล่าความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ถ่าย เอ็ม วี ด้วย
ฟังแล้วบอกเลยว่าเออขนลุกอยู่เหมือนกันนะ
แล้วก็ทำให้เจ้าตัวนี้นะยิ่งศรัทธาเรื่องนี้เข้าไปอีกค่ะคุณผู้ชม
ไปฟังเก่งเขาเล่าเรื่องนี้กันหน่อยจ้า
คุณจะรู้ว่าพายุมันเข้าช่วงที่ผมไปถ่ายเอ็มวี
ทุกอย่างมันเสร็จแบบอยู่ก็ฟ้าเปิดเลย

ใช่ซึ่งเราบอกเลยว่าพายุมันลงจริง
คือมันแบบมันเกินความคาดหมายอะ
แล้วในกรมในในในเขาเรียกว่าในแอปอะมันก็บอกว่าฝนจะตกแต่มันก็ไม่ตก
ไงเออนี่ก็เลยศรัทธามากๆแบบทุกอย่างผ่านไปอย่างง่ายดายมากๆเลย
พยากรก็แล้วว่าฝนมันจะตกก็ทำใจแล้วนะ
แต่พอท้ายที่สุดฝนไม่ตกแสดงว่าขอท่านท้าเวสุวรรณได้
เขาว่าอย่างนี้คุณผู้ชมนะแล้วเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจอยู่นะ
หนุ่มเก่งเขาศรัทธามากนะคุณผู้ชมเห็นเขี้ยวไหมคะ
คือก่อนหน้านี้คือถอดไปแล้ว แล้ว ก็ใส่มาใหม่นะคะ ใช่หายไป พัก
เพราะว่าเนี่ยค่ะเกี่ยวเนื่องกับทาเวสุวรรณซึ่งท่านเป็นยักษ์ไง
ความปังมันเลยบังเกิดขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเรื่องของมูเตลูมันไม่เข้าใครออกใคร